แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเปิดเผยบัญชีรับสวย
พบว่ามีการโอนเงินมีหลักฐานต่างๆเนี่ยให้หลายคนหลายยศหลายตำแหน่ง
แล้วก็นี่ก็เลยเป็นสาเหตุให้พาดหัวตัวรองหน้าหนึ่งวันนี้นะคะ
เด้งห้าเสือวังทองหลางพิษจับอ่าง
เบื้องต้นก็พบว่ามีผู้หญิงที่มีผู้หญิงที่คอยให้บริการเนี่ยอยู่ในฐานะของผู้เสียหาย

เนื่องจากไปเจอหลักฐานที่เป็นกฎระเบียบของสถานบริการดังกล่าว
คือกำหนดเอาไว้เลยชัดเจนเลยนะคุณผู้ชม
ว่าในหนึ่งวันจะต้องรับแขกให้ได้มากกว่าสามคน

แล้วก็ในเดือนหนึ่งต้องทำงานแบบต่อเนื่อง สิบสอง วัน
ถ้าเกิดไม่ทำตามเงื่อนไขเหล่านี้ก็จะโดนตัดเงินโดนไล่ออก
ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นการบังคับให้ค้ามนุษย์นะคะ
คือเมื่อวานไปช่วยเหลือผู้หญิงเป็นร้อยเลยนะ
แล้วก็มีที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีด้วยที่ทั้งเป็นคนไทยแล้วก็ที่ไม่ใช่คนไทยด้วยนะฮะ

ใช่ค่ะเพราะว่าทั้งหมด๑๑๓คน
มีคนไทยประมาณสี่คนแล้วก็ ที่เหลือเป็นต่างด้าวนะคะ อืมครับ
โดยเรื่องนี้จากการเข้าตรวจค้นเนี่ย
หลักฐานที่เจอเป็นบัญชีการจ่ายค่าคุ้มครอง
หรือว่าที่เราเรียกกันว่าสวยนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วมีการโอนเงินให้กับเจ้าหน้าที่ภาครัฐหลายตำแหน่งเลย
อย่างเช่นบัญชีรายงานยอดรับรอง ส่วนลดส่วนลดการเข้าใช้บริการ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยายนปี ที่แล้วครับ
อันนี้ที่เป็นหลักฐานเอกสาร ออกมาเออ

เห็นว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าราชการบางส่วนบางหน่วยงาน
สามารถที่จะใช้บริการได้โดยมีส่วนลด
หรือไม่ ก็ใช้บริการได้เลย อ่า
คือเขาระบุส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์
ตั้งแต่ผู้กำกับการไปจนถึงสารวัตรเลย อืม
นอกจากนี้ยังมีตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาล
แล้วก็ ชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็มีเหมือน กันนะคะ ครับอ๋อ เหรอฮะ
แล้วก็ยังมีใบเสร็จที่ระบุตำแหน่งผู้กำกับการสนวังทองหลาง
ใช้บริการล่าสุดก็คือที่ผ่านมา หก มกราคม
หลักฐานพวกนี้เนี่ยแหละค่ะก็เลยนำไปสู่การออกคำสั่ง
ให้ย้ายนายตำรวจทั้งห้านายของทางสนวังทองหลาง
ให้เข้าไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ย้ายในที่นี้ยังไม่ได้ฟันทงว่าผิดนะ
แต่เป็นย้ายเพื่อให้เกิดการตรวจสอบนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องของการปิดสถานบริการเนี่ย
รวมถึงให้เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมดูแลในพื้นที่
กว่าจะมีการเก็บพยานหลักฐานทั้งหมดเสร็จสิ้น

ไม่สามารถเปิดเป็นสถานบริการในรูปแบบเดิมได้อีก
นอกจากนี้ก็จะต้องมีการส่งเรื่องต่อให้กับทางปปง.
เพื่อพิจารณาตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็ทรัพย์สินต่าง
เพื่ออายัดทรัพย์สินให้ตกเป็นของแผ่นดินตามข้อหาค้ามนุษย์ต่อไป